มาดูคลิประทึกกันซะหน่อยอันนี้ระทึกจริงนะ
ถ้าดูโดยที่ยังไม่ฟังรายละเอียดอาจจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่แค่เห็นก็น่าตกใจแล้วนะครับ
คือเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงไล่สกัดจับรถบรรทุกน้ำหนักเกิน
หนีด่านช่างขัดขืนเจ้าหน้าที่
แถมยังเทดินทิ้งต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่อีกนะฮะ

เห็นแบบนี้อะไรมันวุ่นวายนะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงนี่คันนี้
บรรทุกดินมาเต็มคันรถเลยน้ำหนักแน่นอน
มันเกินกว่ากฎหมายกำหนดขับหนีด่านช่างด้วยนะครับ
ในคลิปจะเห็นว่าคนขับรถบรรทุกพยายามหลบหนี
นี่ขึ้นรถอีกคันไปแล้วนี่แล้วพยายามจะปิดประตูฮะ
เจ้าหน้าที่บอกเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้นะฮะ
จากนั้นพยายามจะขับหลบหนีหลบหนีคุณดูสิ
ออกซ้ายแล้วก็ตีขวาแล้วสุดท้ายนู่นสวนเลนไปทางนู้นนะฮะ
นี่ปิดประตูตะโกนใส่เจ้าหน้าที่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ตะโกนบอกทำไมทำแบบนี้ทำไมทำแบบนี้

เจ้าหน้าที่ก็บันทึกหลักฐานทุกอย่างไว้ตลอดนะครับ
เห็นหน้าตาคนขับชัดเจนใช่ไหม
เห็นรถบรรทุกใช่ไหมนะฮะก็ยังจอดอยู่ตรงนี้

รถบรรทุกคันดังกล่าวขับหนีด่านช่างมา
แล้วก็เทดินทิ้งข้างทางต่อหน้าเจ้าหน้าที่เพื่อเลี่ยงความผิดคุณดูสิ
ดูทำดิเนี่ย โอ้โหดูทำสิฮะ
ยกดำสูงแบบนี้ดูคลิปตอนนี้หน่อยครับ
โอ้โหนอกจากเทดินทิ้งต่อหน้าต่อตาเป็นการหยามเจ้าหน้าที่แล้วนะ
ยังไปต่อหน้าต่อตาดำยังไม่ลงเลยคุณ

ไปทั้งดำยกแบบนี้แล้วก็หนีไป

เจ้าหน้าที่ไปสกัดจับแต่เขาก็หลบหนีอยู่ดีนะครับ
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงและฝ่ายปกครองอำเภอท่าตะโกนะ

จับกลุ่มคนขับรถบรรทุกนี้ได้นะครับ
บริเวณบ้านหัวถนนห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสองกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่บอกโอ้โหแสบเหลือเกินเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้นะ

และส่งตัวให้พนักงานสอบสวนตำรวจภูทรอำเภอท่าตะโก

ไปพูดคุยกับผู้มนวยการแขวงทางหลวงนครสวรรค์นะฮะ
ที่สองตากฟ้าพอสกลกาญจนากร

บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากการร้องเรียนของชาวบ้านในพื้นที่

ทำให้ผิวถนนเสียหายและยังขับเร็วขับไว
ก่อให้เกิดมลภาวะเป็นพิษในชุมชน
โดยชุดจับกลุ่มดังกล่าวเป็นชุดจากกรมทางหลวงโดยตรง
สามารถเข้าจับกลุ่มกลุ่มผู้กระทำความผิดได้ทั่วประเทศ
ไม่ใช่ชุดจับกลุ่มไม่ใช่ชุดจับกลุ่มของพื้นที่แต่ละจังหวัด
แต่ว่าเป็นของทางหลวงกลางไงคุณ
ฟังเสียงผอหน่อยนะฮะ

ที่จะวิ่ง

ไปดูแลในการชั่งน้ำหนักของพวกรถ

ไม่ใช่ครับของเราจะไม่ทราบว่าเขาจะมาตอนไหนก็ไม่จะ

ไม่ไม่แจ้งเรานะไม่แจ้งอะไรทั้งนั้นเลย
เข้ามาเขาก็จะไปจับทันทีแล้วเขาจึงแจ้งมาที่หลัง
ทีมข่าวของเรายังได้คุยกับคนที่ให้คลิปกับเรานะฮะ

เปิดเผยว่าที่ผมนำคลิปมาเผยแพร่
ก็อยากให้มีการนำเสนอในมุมมองต่างครับ

เนื่องจากถนนเส้นภัยสาลีเขาทราย

อันนี้สะท้อนไปถึงทางหน่วยงานนะ

เขาสะท้อนมาบอกว่ามีด่านลอยมาจับแทบทุกวัน
น้ำหนักเกินหรือไม่เกินเอ้าถูกจับหมด
บางทียัดนะคุณต้องยัดนะฮะ

ค่าใช้จ่ายในการบรรทุกจากเคยได้เที่ยวละ

อยากให้ทั้งสองฝ่ายหาทางออกร่วมกัน
รถบรรทุกก็ต้องไม่ขนน้ำหนักเกิน
ส่วนหน่วยงานหรือว่าไม่ใช่หน่วยงาน

ก็ต้องตรวจสอบรับผิดชอบการทำหน้าที่ของหน่วยงานท่านนะครับ